มาดูกันเรื่องนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่ปทุมธานี
ผู้ชายคนนึงเขาไปช็อตปลา
แต่ปรากฏว่าถูกไฟดูดท้ายที่สุดเสียชีวิตอยู่ที่คูน้ำนะคะ
ซึ่งทางด้านตำรวจสพคลองหลวงพร้อมด้วยอาสาสมัคร
มูลนิธิป่อเต็กตึงอาสาหงษกุล
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็ไปตรวจสอบเหตุที่คนถูกไฟดูดนะคะ
บริเวณคูน้ำข้างแปลงนากลางซอยเจริญศุกร์
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบผู้เสียชีวิต
หนึ่งศพคือลักษณะนอนคว่ำหน้าอยู่ในคูน้ำ
นั่นก็คือนายปานสังยิ้มอายุ สามสิบแปด ปี เป็นคนงานก่อสร้าง
แล้วข้างศพผู้ตายเนี่ยนะคะพบไม้รวกยาวประมาณนักสองเมตร
พันด้วยสายไฟแล้วก็ลากสายยาวมาตกอยู่ข้างศพ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็พบว่ามีร่องรอยถูกไฟดูด
บริเวณหน้าอกเป็นรอยไฟไหม้ยาวประมาณสักห้านิ้ว
ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงนะคะ
สันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะหกล้มแล้วก็ทำให้ตัวไปทับสายไฟที่ลากมา
เพื่อจะช็อตปลาจนทำให้เสียชีวิตนะคะ
จากการสอบถามนางบังออนสังยิ้มซึ่งเป็นอาของผู้ตาย
ก็ให้การแบบนี้ค่ะบอกว่าผู้ตายออกจากบ้านช่วงประมาณบ่ายสองโมง
ขอตังค์ไปห้าสิบบาทจนตอนห้าโมงเย็นแล้วยังไม่เห็นกลับบ้าน
ก็เลยบอกหลานให้ช่วยตามหาจนมาพบว่าเป็นศพอยู่ในคูน้ำ

ตำรวจก็ได้ให้อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงนำร่างผู้ตาย
ส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไปนะคะ